ไปที่ฉะเชิงเซาอีกทีคุณผู้ชมครับ
นักประดาน้ำกับต้นคริสต์มาสมาเกี่ยวข้องกันได้ยังไงนะครับ
เขาบอกว่ากลายเป็นจุดสนใจของนักท่องเที่ยวเลยครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะมันเกี่ยวข้องกันได้ยังไง
อันนี้คือมาทำงานนะเขามาทำงานนะไม่ได้มาถ่ายรูป
เมื่อคืนประมาณสองทุ่มครับกู้ภัยได้รับแจ้งบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งไปนั่งตกปลา
แล้วเกิดลื่นตกน้ำเพื่อนที่ไปด้วยก็เลยช่วยผู้ชายคนนั้นขึ้นมาจากน้ำ
แต่โทรศัพท์มือถือสิมันจมลงไปในแม่น้ำบางปะโกงโอ้โหมืดตึ๊บ
ตรงนี้คือเขื่อนริมน้ำหน้าโรงพยาบาลพุทธโสธรตะบนหน้าเมืองอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา
คือบริเวณนี้เนี่ยเขามีนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับ
เพราะว่าเป็นจัดเป็นสถานที่จัดงานเขาดาวน์ปีใหม่ไงคนก็มาถ่ายรูปอะไรกัน
กู้ภัยมาถึงเนี่ยครับพี่คนนี้ชื่ออธิบดีเวียงจันทร์
เป็นทีมกู้ภัยสวมชุดประดาน้ำโดดตูมลงไปพี่เก่งเหลือเกิน
พี่รู้ได้ยังไงโดดลงไปสามนาทีโทรศัพท์มือถือได้ขึ้นมา
มันไม่มีทางเห็นเลยนะมันมืดด้วยอะแล้วก็มีน้ำด้วยอะ
ขอโทษนะครับใช้มือกับเท้าคลำอย่างเดียวฮะ

เหตุการณ์แบบนี้โอ้โหเก่งจริงเสร็จภารกิจ
หนาวด้วยเปียกด้วยริมน้ำใช่ไหมลมก็แรง
กู้ภัยคนนี้นะครับขึ้นมาไหนก็มาแล้วใช่ไหม
ก็ถ่ายรูปกับต้นคริสต์มัสซะหน่อย โอ้อย่างนี้นี่เอง
มาแล้วนี่นะครับนักท่องเที่ยวเห็นเออแปลกดีเหมือนกันนะ
ถึงขั้นนะครับหลายคนก็มาถ่ายรูปนะฮะ
พี่กู้ภัยคนนี้ถ่ายช็อตนี้ไว้เป็นที่ละลึกซะด้วยเลยก็แล้วกัน
ในฐานะที่เก่งเหลือเกินนะฮะสามนาที
นี่ไงคนก็ไปเที่ยวกันส่วนพี่เข้ามาทำงาน

ของภาพที่เรียกรอยยิ้มนะคะ ไม่ใช่ซันตาคลอสนะคะฮะ ครับ
นี่ค่ะ กู้ภัยกับนักข่าวเหมือนกันอยู่อย่างนะ
เทศกาลไม่ได้หยุดนะ ค่ะ